รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาความอัศจรรย์นะครับหกสิบ
นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับวาไรตี้ของเราในค่ำคืนนี้ขอ
บอกว่ามีหลากหลายเรื่องราวเลยจริง ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินฮะ อืม
ว่าท่านผู้ชมเชื่อเรื่องไหนหรือไม่เชื่อเรื่องไหน
ถูกต้องนะครับเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในค่ำคืนนี้นะฮะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนักร้องลูกทุ่งชาวใต้นะฮะ
ที่ทำให้ศิลปวัฒนธรรมนั้น แล้วก็การแสดงของคนใต้นั้นเป็นที่โด่งดังนะครับ
และรู้จักไปทั่วประเทศนะครับและเขาเป็นคนเคร่งครัดมากนะฮะ
ในขนบประเพณีพื้นถิ่นชาวใต้เป็นอย่างมากด้วย
แต่ที่เขาเคร่งคัดขนาดนี้เชื่อไหมฮะว่าครั้งหนึ่ง เขาเคยลบหลู่ครูหมอมโนรา
ด้วยความที่เขาเป็นคนที่พูดเพื่อความสนุกพูดไปเรื่อยเหมือนคุณ
อุ้ยไม่มี ผมไม่มีคุณนั่นแหละคุณ อ๋อ
ถึงขนาดพูดจาจาบจ้วงถ้าครูหมอตายายเนี่ยมาทรงที่ร่างของเขา
เขาจะขมิบรูก้นไม่ให้ออกเลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอบอกเลยฮะว่าเขาจำไปจนวันตาย
เท่านั้นยังไม่พอนะครับครั้งหนึ่งนะฮะเขาต้องไปแสดงคอนเสิร์ตในงานเทศกาลบวงสรวงพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ที่วัดเขาขุนพนมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งทุกคนที่ไปแสดงในงานนี้นะครับต้องไปกราบพระบรมราชานุสาวรีย์นะฮะ
สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับแต่เขาไม่ไปนะฮะ
จนสุดท้ายแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขานั้นต้องจำไปจนวันตายครับ
พบกับเขาเลยดีกว่าครับขอต้อนรับพี่เอกชัยศรีวิชัยครับ

Blue เชิญครับ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ

นิดนึงกระชากกระชากไม่ค่อยลงแล้ว
เห็นคุณมดดำเมื่อกี้เห็นมดดำไหว้ไหมฮะ

ก็ใช่ไง เพราะว่าเขาเป็นนักร้องที่มีอิทธิพลที่ภาคใต้มดดำเขารู้

ไม่หรอกคือมันเป็นเรื่องของความศรัทธา
แต่ไปไหนมาไหนทางภาคใต้เขาบอกคัดเอาพี่ คัดเอา

แล้วก็ไปปิดไว้แปลกหนึ่งใครมันจะไปรู้ล่ะหนุ่มว่าเราเล่นตรงไหน

วัฒนธรรมการดูวงดนตรีที่เล่นและผสมผสานระหว่าง
ความเป็นลูกทุ่งกับโชว์แล้วก็วัฒนธรรม

มันเริ่มต้นตั้งวงศรีวิชัยโชว์ตั้งมาได้ยังไงฮะ

ทำไมพี่ถึงเริ่มตั้งศรีวิชัยโชว์ขึ้นมาฮะ
ตอนนั้นพี่เอกลงไป อยู่ทางใต้
คือพอตัวเองเรียนหนังสือจบ
แล้วก็ทำงานอยู่ในภาคกลางอยู่ได้ระยะหนึ่งแล้ว
ตอนนั้นก็มีเพลงดังตั้งแต่รักเก่าที่บ้านเกิด

แล้วก็คิดว่าจะไปเดินตามรอยของตัวเองที่เป็นอยู่
ก็คือเป็นนายหนังตะลุงเป็นมโนรา
ก็ไปจับเอาตัวหนังตะลุงมาร้องเพลง
มันเกิดดังเปรี้ยงดังแบบดังสุดของในภาคใต้
ก็คือตัวหนังตะลุงชื่อตัวหนูนุ้ย

หนูนุ้ยชื่อหนูนุ้ยศรีวิชัย

แสดงว่าอะไรที่มันเป็นตัวตนของเราจริงเนี่ยแล้วมาอยู่ใกล้ตรงนี้

เราเดินในสายวัฒนธรรมในสิ่งที่เราเป็นมาเถอะ
เราอย่าไปเป็นพระเอกละครเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา
หรือเราจะร้องเพลงหวานเพราะแล้วเป็นพระเอกนักร้อง

ใช่ใช่ผมเป็นพระเอกหนังละครจากจากวงมาก่อน

ตั้งแต่โกมินกายเพชรกายสุวรรณพระทินวงศ์โม่งป่า

แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่ต้องกลับมาวัฒนธรรม

คือเรา เราเราเราอยู่ตอน ยี่สิบ ปี เท่าไหร่พี่ครอบ
ก็คือครอบครัวคือพ่อหวังในเรื่องของการเป็น

เพราะว่าพ่อก็เป็นทั้งในหนังตะลุงเป็นทั้งมโนรา
พี่เป็นคนที่ไหว้พระเรื่องบูชาครูพี่เชื่อตลอด
มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะพี่เอกเห็นมีเรื่อง

ซึ่งพี่ ก็ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ใช่ ครับผม
พี่ไปแสดงคอนเสิร์ตที่งานบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสิน นะ ครับ
ที่วัดเขาขุน พนม ขุนพนม
คนอื่นเขาแน่นอนแล้วฮะเราไปต้องไหว้ต้องไปไหว้
แต่ตอนนั้นพี่ไม่ยอมไปไหว้
คือคืออย่างนี้จริงต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่เอกเนี่ยเป็นคนที่
โดยปกติหลังเวทีของพี่เนี่ยที่จะมีครู
มีมีหิ้งของพี่เป็นรถเลย

มีไปประจำแล้วมีหิ้งมโนราหิ้งหนังตะลุง
มีหิ้งพ่อพ่อของพี่อยู่หลังเวทีแล้วไหว้ทุกวัน

เป็นที่เชื่อกันว่าในภาคใต้เรานะครับ
แล้วก็หลาย ๆ คนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองครับ
เชื่อกันว่าพระเจ้าตักศิลป์ทรงหนีไปอยู่ที่นี่
แล้วไปผนวดอยู่ที่นี่แล้วสิ้นพระชนชีพที่นี่
คือเหมือนมีประวัติศาสตร์อยู่ที่นั่นมีเรื่องราวที่ผ่านมาผ่านไปที่นั่น
ที่เขาเล่ากันมาเมื่อจะทำพิธีการบวงสวงจะต้องไปบวงสวงที่นี่

ไม่ใช่พี่ลบหลู่ไม่ใช่ไปไหว้

พี่ก็ไปเล่นทุกปีแต่ว่าเมื่อปีที่เกิดเกิดเรื่องเนี่ย
เนื่องจากว่าพี่ไปถึงงานเนี่ยมันมืด

แล้วบังเอิญวันนั้นพี่นัดคือพี่เรียนจบจากที่นั่น
แล้ววันนั้นน่ะนัดกลุ่มพวกเพื่อนๆที่เรียนจบด้วยกันเนี่ย

ซึ่งตัวพี่พอไปถึงปั๊บ
พี่ก็ต้องไปไหว้หิ้งบูชาของพี่

แล้วก็จะมีคนมาตามว่าให้ขึ้นไปไหว้สารด้วย

คือเราเราถือว่าเราก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เรารู้เรื่องอย่างนี้
เดี๋ยวจุดทูปกลางหาวแล้วก็บอกท่านแล้วกัน
ก็คือจุดตรงนี้แหละไม่ต้องขึ้นไปถึงหน้าท่าน

ใช่แล้วก็อธิษฐานจิต

แต่ว่าต้องอยู่กลางหาวนะคือไม่มี หลังคาไม่มีอะไรอยู่อ่าฮะอ่าฮะ

แล้วพี่ก็ค่อนข้างจะแบบหงุดหงิดและรำคาญ
แล้วบอกว่าเออน่าเดี๋ยวกูรู้ว่ากูจะต้องทำอะไร
ก็จุดทูปแล้วก็บอกกับท่านตรงนั้นไป
ก็เล่นดนตรีไปเล่นเล่นเล่นไปก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็สนุกสนานคนเยอะมากดนตรีเลิกเสร็จก็เดินทางออกจากที่นั่นไป
พี่ผ่านไปที่วัดแล้วไป ไปกราบ วันที่เขาบวงสวงใหญ่อีกวันหนึ่ง ไปกราบ
คือก็แบบไปแบบก็พูดตรงไปแบบขัดไม่ได้อะ
ไปเสร็จปั๊บพี่ก็ขึ้นไปไหว้ในสถานที่ที่ที่พระองค์ปฏิบัติธรรมอะไร

แล้วก็เสร็จปั๊บก็กลับจากวัด

หลังจากนั้นก็เริ่มออกเดินสาย

ไม่ต้องไปหาหมอ พี่ตอนที่พี่ไปกราบพระเจ้าตาก ไม่ปวดแล้ว ใช่
ความรู้สึกของพี่หรือมีสิ่งอะไรแปลกกับพี่บ้างไหม

พี่คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้กับสิ่งที่เคยมา
สิ่งที่เคยเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้มี

ทีนี้เห็นบอกว่าพี่เนี่ยทุกครั้งเวลาที่จะทำอะไร
จะเล่นคอนเสิร์ตจะเล่นโนราพี่ต้องไปกราบท่านทุกครั้ง

เรื่องเป็นเรื่องปกติแล้วทีนี้ก็ไปกราบไปไปสักการะท่านเนี่ย
จริงอย่างที่บอกไปพี่เอกเนี่ยนะฮะเป็นศูนย์กลาง
เอกลักษณ์ของชาวใต้นะฮะในเรื่องของโนราเป็นในเรื่องของ การหนังตะลุงเนี่ยนะฮะหนังตะลุง
เห็นว่าวันนี้เนี่ยได้มีแบบอย่างมาโชว์ด้วย
ก็มีเรื่องพวกเครื่องแต่งตัวของมโนรา

โอเคเดี๋ยวขอขอชมนิดนึง
โอเคนะฮะนี่คือชุดโนรานะฮะ

อันนี้คือเวลาที่รำมโนราต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ก็จะมีเสิร์ชซึ่งจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็อยู่บนศีรษะ
เสื้อนี่คือเหมือนกับเป็นเป็นชฎาใส่มาทั้งอัน
ชดาหรือมงกุฎของคนภาคกลาง
เวลาที่เราไหว้ครูอะมดดำเสิร์ชเนี่ยจะอยู่ชั้นที่สองรองจากเศียรของพระอินทร์น่ะ

แล้วถึงจะเป็นหัวเป็นเสียนอื่น ครับ
โอเคแล้วก็ชุดต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสมัยก่อนเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
เอิ่มคือจริงๆเราตัวพี่เองเนี่ยไม่ได้รู้เราดูจากภาพถ่ายจากที่โนราคล้ายขี้หนอนแต่ง
เมื่อก่อนโนราคล้ายขี้หนอนเขาจะใส่เป็นชุดถอดเสื้อ
แล้วก็มีมีแปะอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งตรงนี้หน่อยแล้วก็มีที่คอจะเห็นลำตัวมาก
แล้วก็การนุ่งผ้าสมัยก่อนก็นุ่งผ้ายก

อ่าใช่ครับใช่ครับแต่ลูกปัดเนี่ยมันร้อยยากมากมดดำ

ใช่ครับกว่าจะถักออกมาเป็นอย่างนี้ได้
ต้องเป็นสีสีสีสลับกันไปอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะต้องโอ้โหถ้าคนทำ

เขาควายจริง อันนี้เลยดำดำเนี่ยนะฮะดำนี่เป็นเขาควายนะนี่นะฮะ

ใช่ใช่ครับหนึ่งเขาก็ผ่าซีกแล้วก็มาขัดเกลาแล้วร้อยเขาเรียกหางหงหางหง
โนรา เป็นศิลปะพื้นเมืองของคนใต้ ที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน
เป็นการละเล่นที่มีทั้งการร้องและการร่ายรำ
โดยสันนิษฐานกันว่าโนราเกิดขึ้นครั้งแรกที่หัวเมืองพัทลุง
แล้วแผ่ขยายไปยังหัวเมืองต่างๆทางภาคใต้
ซึ่งเชื่อกันว่าได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย
โดยสังเกตเครื่องดนตรีที่เรียกว่าเบญจสังคีต
ประกอบไปด้วย โมง ฉิ่ง ทับ กลอง และปี่
อีกทั้งท่าร่ายรำก็ละไม้คล้ายคลึงกับการร่ายรำของทางอินเดีย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการละเล่นที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทย
ที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
พี่เอกบอกว่าโอเคล่ะเรื่องอื่นจะเชื่อไม่เชื่อพี่ ไม่รู้ล่ะ อืม ครับ
แต่เรื่องมโนราครูมโนราเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ไม่กล้าเลย
เป็นสิ่งที่ตัวเองกลัวที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองมีความรู้สึกว่า
ใครก็ได้ที่ไม่เชื่อเรื่องครูหมอมโนราเนี่ยพี่ขอท้า
ท้าว่าให้มาลบหลู่หรือให้มาทำอะไรอย่างนี้
พี่มั่นใจมากว่าภายในสิบห้าวันเจ็ดวันเนี่ยคุณเจอแน่

คือ พี่เนี่ย สิ่งที่พี่เจอเนี่ยพี่อาจจะเป็นคนปากพล่อย

พี่บอกว่าครูหมอถ้ามามาเข้าทรงพี่อะพี่จะหนีบก้นให้ออกไม่ได้อะไร

ครูมโนราเนี่ยบรรพบุรุษของของของมโนราทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกครูหมอภาษาใต้เนี่ย

พี่บอกว่าถ้ามามาทรงมาเข้าทรง

มาเข้าทรงพี่ภาษาใต้เขาเรียกเข้าทรงมาเข้าทรงพี่เนี่ยพี่จะหนีบก้นให้ออกไม่ได้
คือความรู้สึกของพี่ว่าถ้าเข้าไปอยู่แล้วจะออกทางไหนได้ล่ะ
ถ้าออกทางก้นกูจะหนีบให้ออกไม่ได้เลยให้อยู่แต่ในนี้

พูดอยู่เรื่อยเพิ่งมาเจอกันเมื่อสองปีสามปีนี้เอง

คืออย่างนี้ที่ภาคใต้นี่มีพิธีกรรมที่ใหญ่ที่สุด
ชื่อพิธีกรรมโรงครูวัดท่าแค เป็น

จะมีคนในภาคใต้เนี่ยแห่กันไปเป็น

รู้จักเสนที่มันเป็นแดงปานแดงไหมครับ?

ใช่เขาจะต้องให้โนราเหยียบ

รำพิธีกรรมแล้วเอาโนราใช้เท้าเนี่ย

หมอรักษาไม่หายแต่โนราเหยียบหาย

พี่ก็ไปคือปกติเนี่ยพี่เขาไม่ค่อยได้ไป

ของทางเข้าวัดการจราจร

จัดฝ่ายศิลปินที่มารำ
คือคนอื่นเนี่ยไปทำไม่ได้นอกจากพี่
คือมโนราต่างเนี่ย

คือพี่เหมือนประธานประธานประชุม

ขอตัดถนนใหญ่เข้ามาหน้าวัดเลย
วางไว้คนต่อไปเข้าทางด้านนี้

คือไปคุยกันอย่างนี้อยู่ในกลางพิธี
โนราก็รำไปพี่ก็ยืนคุย

เหมือนทุกอย่างเป็นภาพแต่ไม่มีเสียง

แล้วอยู่ๆพี่ก็แบบ control ตัวเองไม่ได้

เซแล้วก็สั่นทั้งตัวเลย

รู้สึกตาเนี่ยร้อนอย่างนี้ใช่ไหม
บอกไม่ถูกแล้วเราร้องไห้น้ำตาไหล
ทุกคนก็เข้ามาประคองปีก
ซึ่งที่พูดเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่คนกลุ่มเหล่า

อยู่หมดเลย อยู่หมด สสนายกอบตอบจ อันนี้หลังหลังจากที่พี่เคยคิดในใจไปแล้ว
ว่าถ้ามาเข้าปุ๊บเนี่ยจะกระมิบก้นไว้เนี่ย ใช่

มันเป็นพร่ามันเงียบเงียบมันบอกไม่ถูกมันเย็นเยือก เยือกอะ คือ เหมือนหู อื้อนั่นแหละ
ใช่ ทุกคนก็แบบพี่จำได้ว่าแบกประคองปีกพี่ให้เข้าไปในประลำ
คือพี่ยืนอยู่ข้างนอก ยืนอยู่ใกล้กับหลุมฝังศพของพ่อขุนศรีสถา
ที่เป็นต้นโพใหญ่อะ แล้วซึ่งคนก็จะเงียบหมดทั้งงานเลยหันมาดูพี่กันหมดเลย

แล้วเขาก็มาเขามายืนรำอยู่ต่อหน้าพี่

รำเป็นท่าท่าท่าท่าไหว้อะ
แล้วพี่ก็บอกให้มานั่งข้างหน้าพี่

จำได้หมดเลยแต่มันเหมือนภาพฝันนะ แต่บังคับ

มึงต้องรักมึงต้องถือศีลห้าให้กู
มึงต้อง ถือศีล มึงต้องถือศีลห้าให้กู
แล้วมึงต้องมาทำเป็นเจ้าพิธีกรรมที่นี่
ซึ่งตอนนั้นจะมีพ่อสมพงษ์น้อยดาวรุ่ง

พี่โล่งแล้วก็พี่ก็ฟุบไปเลย

ถ่ายคลิปเอาไว้แต่ ถ่ายไม่ติด ใช่ ไม่ติด

แต่ว่ามันเป็นอยู่ในโทรศัพท์ที่เครื่องมันเสียใช่ป่ะ

แล้วแบบค่อยๆกลายมาเป็นพี่เอก
แล้วพี่รู้ไหมว่าว่าขอโทษนะ
เราคุยกันแบบนี้ก็เหมือนกับมีคนมาอยู่ในร่างพี่นั่นแหละ

ก็จนถึงทุกวันนี้เขาก็สันนิษฐานกัน ว่า อืม